ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุระทึกขวัญ

ที่ในสถานีวิทยุกระจาย

กำลังออกอากาศ ปรุงจันแดง

นีวิทยุตำรวจเร่งเจรจา

ยอมมอบตัวเดินชูมือออกมา

โตเมติกขนาดเก้ามมพร้อมมีดหมอหนึ่งด้าม
วิมเปิดปากยอมรับเหยื่อกระสุน

ที เอ เอ็ม ขณะซ่อนตัวอยู่ในซอกด้าน

จิรวุฒิสุเมธเทพานันในช่างไฟฟ้าอาวุโส
ถูกยิงสามนัดกระสุนเข้าที่ศีรษะสองนัด
ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตกลางห้องโถงอาคารสถานี
สานิทบุญมางกูลผู้อำนวยการสถานีวิทยุ
ที่นั่งทำงานอยู่ในห้องได้ยินเสียงปืน
จึงเดินออกไปดูเห็นวิมยิงจีรวุฒิ
วิ่งเข้าห้องแล้วกระโดดออกทางหน้าต่าง
ไปด้านข้างสถานีวิมวิ่งไล่ตามไปยิง
กระสุนเข้าที่หน้าอกสองนัดและข้อมือซ้ายหนึ่งนัดล้มลง
ก่อนที่วิมจะใช้มีดหมอกระหน่ำแทงที่หน้าอกสองแผล
และหน้าท้องสองแผลเสียชีวิตตรงสนามย่า
ในที่เกิดเหตุยังมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอีกสามคน
ทั้งหมดปลอดภัยเพราะวิมไม่คิดทำร้ายตั้งแต่แรก
พวกเธอยังอยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
รู้แล้วว่าเป็นเสียงปืนก็เลย วิ่ง วิ่งพาน้องหลบเข้าไปที่ใต้โต๊ะในห้อง
ปิดประตูแต่ประตูเราไม่มี ไม่มีที่ล็อกพอเขายิงเสร็จเขาโวยวายเขาระบายอะไรเสร็จเขาก็
วิ่งไล่ยิงตรงข้างข้างตึกตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะเป็นผอแล้วก็ยิงเข้ามาในตึกด้วยนะคะพอเสร็จจากผอเขาก็เข้ามาในห้องมาเช็คมาเช็คคน แต่ไม่เห็นคน

ที่ผอสานิทมีนโยบายจะก่อสร้างบ้านพักข้าราชการหลังใหม่
วิมต้องขนของออกจากบ้านหลังเก่า

ต้องไปอาศัยอยู่ในอาคารเครื่องส่ง

จึงมีของจำนวนมากอยู่ที่บ้านพักข้าราชการ
ที่เขาไม่สามารถขนย้ายออกไปได้
เขาเคยโมโหถึงขั้นยิงปืนขึ้นฟ้ามาแล้วหลายครั้ง

สะสมความไม่พอใจเรื่อยมา
นั่นคือคนที่เสี้ยม เสียบ ก็คือตกลงทั้งสองคนเลยที่เราแค้น คือ สรุปว่าคนนี้เขาก็รู้ว่าผมไม่ปล่อยแน่ เมื่อละจากตรงนี้เขาวิ่งเข้าห้องผมก็ตามเข้าไป

เขาก็ใส่โถมออกมาผมก็ต้องนั่นไปกระดันกันไป
ข้างในอะ แล้วผอผอ ผอนี่คือผมเดินออกมาข้างนอกผมไม่รู้
พออยู่ตรงไหนหรอกแต่เดินไป

ผมธรรมชาติคนนะอันนี้
เขาว่าผมไม่ปล่อยอยู่แล้วเขาก็ถมใส่ผมมาถมใส่ผมมันเกิดการ

ทั้งผ่านนู่นผ่านนี่ไปแต่ผม
ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามีการหักข้อมือกันอยู่
แล้วช่วงนั้นผมก็มือยันยันคางไว้
ตำรวจคุมตัววิมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังสอบปากคำ
ก่อนเกิดเหตุเขาเตรียมอาวุธปืน
ส่วนมีดหมอเป็นของที่พกติดตัวประจำ
เขาเริ่มยิงเจรวุฒิในช่างไฟฟ้าอาวุโส
ขณะกำลังปีนบันไดปรับกล้องวงจรปิดอยู่บริเวณห้องโถงด้านหน้า
จากนั้นเข้าไปยังบริเวณห้องควบคุมเครื่องส่ง
ใช้อาวุธปืนยิงภูมิสารันนายช่างอาวุโสเสียชีวิต
สภาพนั่งฟุบแอบหลังตู้ไฟ

ก่อนยิงปรุงช่างเครื่องส่งขณะเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี

จากนั้นไล่ตามไปยิงพอสานิทที่ด้านหลังอาคาร
และใช้มีดหมอกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต
เนื่องจากเข้ามายื้อแย่งอาวุธปืน
ส่วนกระแสวิมก่อเหตุเพราะมีสภาวะวิกลจริต
จิตฟั่นเฟือนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
พนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เขาให้การในสิ่งที่กระทำลงไปอย่างมีเหตุผล

โดยไม่มีอากับกิริยาไปในทางวิกลจริต
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิต
แต่จำเลยมอบตัวและให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี